ออกจากตลาดแล้วไปจิบกาแฟกันดีกว่า

แล้ววันนี้กาแฟที่จะนำเสนอเป็น
กาแฟผสมใบกระท่อม

ใช่มันเป็นไปแล้วในยุคนี้
ดิฉันก็ร้องเฮ้ยดังมากเหมือนกัน

ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่
คนบอกต่อกันปากต่อปากว่าคอกาแฟเนี่ยไม่ควรพลาด
คุณชนะคุณเป็นคอกาแฟใช่ไหม

เมนูเขามีหลากหลายเมนูมาก
ใครที่ชอบแบบเข้มคุณชอบเข้มไหม

แต่ถ้าชอบหวานหน่อยสายหวานค่ะสาวอย่างนี้
ก็สั่งได้สั่งเพิ่มน้ำผึ้งมะนาวใส่ลงไปก็ได้ ใส่เลย
ได้แล้วที่สำคัญกาแฟของร้านนี้เขาจะใส่

ใบกระท่อม ว้าว
คือจุดเด่นแล้วก็รสชาติของกาแฟเนี่ยมันจะหอมกลมเข้มข้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คุณวิโรธเดชแสงหรือลุงแดงนี่นี่ลุงแดง
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
กาแฟที่ใช้เนี่ยเป็นกาแฟที่ปลูกและผลิตเองแบบครบวงจรหูปลูกกาแฟผลิตเอง เก่งเนอะ
เก่งมาก แล้วหลักๆเนี่ยนะคะกาแฟที่ใช้จะเป็นพันโรบัสต้านะคะ
ซึ่งก็จะมีความเข้มข้นนะก็กลิ่นหอมด้วยใช่ไหม
แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาปลูกจำหน่ายสินค้ากาแฟเนี่ยพร้อมไปออกขายตามบูธต่าง
แล้วพอมาเจอกับโควิดขายไม่ได้
ก็เลยผันตัวมายังไงดีไม่มีงานอีวงอีเวนต์ใช่ไหม
ชงกาแฟที่ปลูกขายเนี่ยเองขายเองซะเลย
จากที่ขายพวกเมล็ดกาแฟอะไรต่างขายกาแฟมันซะเลยง่ายดีนะคะ
ประกอบกับว่าเป็นจังหวะของการปลดล็อกใบกระท่อมแบบนี้
เขาก็เลยสั่งใบกระท่อมก้านแดงอย่างดีจากชุมพรอ่า
เอามาเป็นส่วนผสมลงไปในกาแฟด้วย
ล่าสุดลูกค้ามาลิ้มลอง ลูกค้า โอ้โห ลูกค้าหอม
หอมมากติดอกติดใจกันเลยคุณที่สำคัญขายราคาไม่แพง
คุณชนะรู้ไหมแก้วละเท่าไหร่ แก้วเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท เท่านั้นจริงๆถูกมากๆนะคะ เฮ้ยมันถูกมาก
ทุกวันนี้แต่ละวันนะเขาบอกลูกค้ามาเยอะมากเลย
เอาเป็นว่าใครที่เป็นคอกาแฟนะแล้วสนใจอยากจะไปริมลองนะ
ไปกันได้นะคะไปไม่ถูกอะไรยังไงก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ตามเบอร์โทรที่เราทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ไอเดียดีอะ เฮ้ยน้อง ใบตอง
ลองคิดดูนะเอาแบบเข้มใช่ไหม
เมริกาโน่แล้วใส่ใบกระท่อมอย่างนี้
ก็จะกลายเป็น อเมริกาท่อม แล้วถ้าเกิดว่าจะกินแบบเอส
รสโซ่ ใส่ใบกระท่อม แล้วใส่อะไรนะ เอสเปรสทอม
ชอบอเมริกาท่อมมากกว่า โอ้ยชอบอะเออเอาไปใช้ได้นะชื่อเนี้ย เอออเมริกาท่อม อเมริกาท่อม

ต้องดูด้วยนะว่ามันโอเคไหมกับการเอามาผสมแบบนี้เนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะต้องดูดีเรื่องตัวบทกฎหมายนิดนึงนะคะ